ถามแบบนี้ค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกเล็ก

เวลาเราไปดุน้องเนี่ยน้องฟ้องใคร
ฟ้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใช่ไหม
แต่นี่ไม่ค่ะน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องต้นหนาวอายุสามขวบ
โดนคุณแม่ดุเพราะว่าน้องไปปลาเข้าของลงพื้น

พอคุณแม่ดุน้องฟ้องใครคะ
ฟ้องพี่สิริสิริคือใคร

ขอโทษด้วย ฉันไม่แน่ใจว่าคุณพูดว่า
แม่แม่แม่ฉันนิสัยไม่ดีเลย
แม่ฉันรู้จัก แล้วแม่ฉันน่ะก็ว่าฉันด้วย
ขอโทษด้วย ฉันหา แม่แม่ฉันนิสัยไม่ดีเลย
ให้ฉันรู้จักในรายชื่อ เห็นไหม

แล้วทำไมแล้วบอกสิริทำไม
อ้าวก็บอกอย่างนี้แหละ กูฟ้องที่

หนูไม่บอกแม่แล้ว หนูบอกแม่แล้ว
หนูโกรธแม่เพราะอะไรลูกหนูเป็นงอแง
หนูเนี่ยหนูไม่พอใจหนูจะคว่างของไม่ได้
แล้วหนูก็จะมาดีดมากางขาดีดดิ้งดิ้งไม่เอา

สี่รอบเลย อีนี่ฉันนอนไม่ไหวแล้ว

ซีริฉันโดนแม่ว่าอีกแล้ว

คลิปน่ารักนี้คุณเชื่อไหมว่าคนเข้าไปดูหลักแสนนะ
ค่ะคนกดไลค์เยอะมาก
เพราะนี่คือความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องต้นหนาว
หนูน้อยวัยสามขวบไร้เดียงสา

หยิบโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องนะคะ
มาอัดคลิปวิดีโอแบบนี้แล้วโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะฮะ
น่ารักมากนะคะดูไปแล้วก็อมยิ้มไป
นี่คือความไร้เดียงสาของเด็กค่ะ
คือก่อนหน้านี้น้องต้นหนาวเนี่ยคืออาจจะซุกซนตามวัย

พอคุณแม่ดุก็ไปฟ้องซิริค่ะ
เพราะอะไรทำไมถึงไปฟ้องสิริ
ทีนี้เอาล่ะน้องก็เห็นแม่คุยกับโทรศัพท์
สั่งการได้แล้วสิริก็ตอบกลับมา
น้องก็เลยเรียนแบบแม่แบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเวลางอนแม่
แม่ที่แม่ดุด่าก็เลยฟ้องสิริแบบนี้
น่าดูนะนี่คือความไร้เดียงสาของเด็ก
คุณผู้ชมแล้วคลิปนี้คนแชร์กันเยอะมาก
เสียงคุณแม่นิ่งเหมือนสิริเหมือนกันด้วยนะ
แม่ไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าแม่สอน